คุณผู้ชมก็อยากจะให้หมอดูมาดูอีกคู่หนึ่งเหมือนกันนะคะ

ล่าสุดเขามีการแซวกันออกสื่อด้วย
คือมันพอจะมีลุ้นไหมคะคุณหมอค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะเรื่องของเรื่องเนี่ยหนุ่มเกรทเขาโพสต์เนี่ยค่ะคลิปคลิปนี้เป็นภาพของ
ตัวเองที่กำลังเข้าครัวหมักอกไก่

หักก็ต้องมีคนใหม่
คือเป็นแคปชั่นเสี่ยวตามสไตล์หนุ่มโสด

และท่ามกลางการแสดงความคิดเห็นของเพื่อนพ้อง

ก็มีคอมเมนต์หนึ่งโผล่เข้ามาให้เราจับสังเกต
นั่นก็คือคอมเมนต์ของน้องก้าวสุภาษาราสาวสวยและยังโสดอีกด้วยในตอนนี้ค่ะ
นางเข้าไปคอมเมนต์ทันทีว่านี่บอกเราหรือเปล่าอะ

งานนี้แฟนก็เข้าไปกดไลค์กดคอมเมนต์น้องก้าวกันเกือบห้าพันคนเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
มันชักจะยังไงยังไงแล้วนะคู่นี้เนี่ย
เพราะว่าวันเกิดของน้องก้าวก่อนหน้านี้พี่เกรทเขาก็อวยพรเอาไว้อย่างดิบดี
อ่านแล้วก็รู้เลยว่าเนี่ยสนิทสนมกันอยู่พอสมควรเลยนะ
มีการใช้คำเรียกแทนกันว่าหนูอย่างนั้นหนูอย่างนี้ด้วย
ก็ต้องตามส่องกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อย่าให้คลาดสายตาเลยนะคู่นี้อาจจะพอมีลุ้นก็เป็นได้
เพราะอะไรเพราะว่าก้าวเองเนี่ยก็เพิ่งจะโสดมาหมาด
ส่วนเกรทวรินทรโอ้โหโสดตลอดการค่ะพ่อหนุ่มคนนี้ถูกไหมล่ะ
ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะจ๊ะ สงสัยจะไม่โสดแล้วล่ะมั้ง
เป็นพ่อคงพ่อครัวแบบว่าสไตล์อบอุ่นแบบนี้